คุณผู้ชมฮะมาเริ่มข่าวนี้กันก่อนเลย
หนุ่มอุดรหลอนยาคุณ
เห็นทุกอย่างเป็นตุ๊กแก่ไปหมด

รถดูดซ่วมยังเห็นเป็นตุ๊กแก่ตัวใหญ่เลย

ตำรวจต้องเข้าไปควบคุมตัวนะฮะ
ตอนตำรวจบุกเข้าไปควบคุมตัว

เพราะอะไรกลัวตุ๊กแก่คุณผู้ชมฮะ

ตำรวจไม่ได้จับไปไหนไม่ได้จับไปไหนฮะ
แต่ว่าเจ้าตัวร้องไห้หนักมาก
ไม่อยากถูกส่งตัวไปรักษานะฮะ
ต่อรองให้หมอมาฉีดยาที่บ้าน
เพราะอะไรคุณไม่กล้าออกจากห้องไม่กล้าออกจากบ้าน
ตุ๊กแกอยู่ข้างนอกนะครับ
เนี่ยตำรวจสพนหานที่อุดรธานีได้รับแจ้งนะฮะ

นางจิตแจ้งบอกว่าลูกชายคือนายสมรัก
อายุยี่สิบหกปีเสพยาจนหลอนหนักเลยฮะ
อารวาสทำลายทรัพย์สินนอกจากภายในบ้านแล้ว

รถยนต์รถจักรยานยนต์รถดูดซ่วมที่วิ่งมาในหมู่บ้านนี่คุณ
ก็ไม่เว้นฮะถูกทุบกระจกหน้ารถจนแตก
เพราะคิดว่าเป็นตุ๊กแก่ตัวมหือมาตัวเบอร์เริ่มเทิมนะฮะ

ตำรวจช่วยควบคุมตัวลูกชายส่งไปรักษาหน่อยนะครับ
ตำรวจเข้ามาเกลี้ยกล่อมแต่ว่านายสมรักไม่ยอมฮะ
บอกตำรวจมาทำไมกันมาทำไมผมไม่ได้เป็นอะไร
ขณะที่แม่ยืนยันอยากให้พาลูกชายไปบำบัดรักษานะครับ
เจ้าตัวเนี่ยโวยวายผมขอกินยาก่อนได้ไหม

แต่สุดท้ายแม่ยังยืนยันอยากให้ลูกถูกส่งตัวไปรักษานะฮะ
แต่ลูกก็บอกอย่างเดียวไม่กล้าออกจากห้องไม่กล้าออกจากบ้าน
ตุ๊กแกขอให้หมอมาฉีดยาที่บ้านได้ไหม
แต่สุดท้ายคุณเจ้าหน้าที่ต้องควบคุมตัวเนี่ย
ค่อยปลอบประโลมบอกไม่มีไม่มีตุ๊กแกนะข้างนอกไม่มีแล้วนะฮะ
ส่งขึ้นรถพาไปรักษาที่โรงพยาบาลหนองหานนะครับ
ผู้เป็นแม่บอกว่าลูกชายป่วยจิตเวทด้วยนะฮะ

ทีนี้แม่ก็ต้องหาเงินไปจ่ายค่าซ่อมกระจกให้เขานะฮะ
ลูกทำแบบนี้แม่ก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน

งั้นทรัพย์สินชาวบ้านพังอีกแน่นอนและไม่รู้วันไหนนะ
ลูกชายจะทำร้ายชาวบ้านหรือทำร้ายแม่นะฮะ
ใช่ค่ะแต่นี่ฟังมารู้เลยลึกคนเป็นแม่ห่วงลูกแหละ